ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีน ความรัก คู่ครองมีบทบาทส่งเสริมเป็นอย่างดี
มีปัญหาทางใจใดก็ปรึกษากับคนที่อยู่ใกล้ตัว
จะพบช่องทางข้ามพ้นปัญหาไปด้วยดี
โสดขอให้รีบประสานมิตรมัยตรีจิต
ประสานความสัมพันธ์บอกรักให้ชัดเจน
อย่ามัวแต่มองตากันอยู่จะขอก็รีบขอ
สุขภาพมีเกณฑ์ได้รับภัยจากอาวุธของมีคมของแหลม
ส่วนโรคภัยที่ควรระวังน่าจะได้แก่
เกี่ยวกับสายตาโลหิตอวัยวะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ไม่ค่อยปกติปัญหาช่องท้องลำไส้
ทั้งจากงานโดยตรงหรือโดยอ้อมก็ตาม
ไม่ควรเล่นการพนันหรือเสี่ยงโชคใด
ไม่ควรให้ใครยืมเงินโดยไม่มีหลักประกัน
การงานใครที่คิดทำการค้า
ขยับขยายกิจการร่วมกับคนรักหรือญาติพี่น้องฝ่ายคู่ครอง
ญาติพี่น้องในครอบครัวเป็นจังหวะที่มีโอกาสดียิ่ง
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์